เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะสำหรับศิลปินตลกอาวุโสคุณโย่งเชิญยิ้มนะคะ
ที่แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
บทเพลงเทิดพระเกียรติที่เขาประพันธ์แล้วก็ขับร้องเองในบทเพลงที่มีชื่อว่า

เออเงยสิบสามตุลาสองห้าห้าเก้าไทยทุกหมู่เหล่า ใจสลาย
พ่อหลวงของแผ่นดิน เสด็จกลับถิ่นสวรรคาลัย
มาถึงวันนี้เราไม่มีพ่อแต่พ่อนั้นก็ยังอยู่ในใจ
ต้องบอกว่าเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชที่นอกจากจะถ่ายทอดให้เห็นถึง
พระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นผ่านพระราชกรณียกิจต่าง
ของพระองค์ท่านได้อย่างภัยร้อและน่าทราบซึ้งแล้ว
อีกหนึ่งความพิเศษของบทเพลงตามรอยพ่อหลวงนี้
ยังถือเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
บทเพลงแรกที่ประพันธ์ขึ้นในรูปแบบของเพลงช่อย
ซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของไทยจากฝีมือการแต่งและขับร้องโดยโย่งเชิญยิ้ม
ศิลปินตลกอาวุโสที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านเพลงช่อย
รวมด้วยนงเชิญยิ้มและพวงเชิญยิ้ม
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดทำบทเพลงตามรอยพ่อหลวง
นอกจากจะเผยแพร่พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ยังต้องการรณรงค์ให้ประชาชนชาวไทย
มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้โย่งเชิญยิ้มยังบอกผ่านสื่อว่าบทเพลงตามรอยพ่อหลวง
ไม่มีลิขสิทธิ์สามารถนำไปใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์เป็นประโยชน์แก่สาธารณะ
ยกเว้นการนำไปใช้เพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะ ที่ไหนไหนคนไทยมีทุกข์พ่อหลวงก็นำความสุข
ไปให้ ทุกแดนดินถิ่นกันดารทั่วทุกถิ่นฐานทั้งไกลไกล จะหนาวจะร้อนก็ไม่เคยบ่นพ่อหลวงดันดนไปจนได้ พ่อเดินบุกน้ำพ่อเดินลุยนาบนเขาในป่าพ่อก็ไป
หยาดเหงื่อพยศลงรถแผ่นดินไปทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทย
เพื่อประชาชนคนในแผ่นดินมีอยู่มีกินพอก็พอใจ
พ่อหลวงทรงงานหนักเป็นนักพัฒนาทั้งเรื่องดินเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องไฟ
คนยากคนจนขอฝนเทวดาแต่พอหลวงเรามาทำฝนหลวงให้
อีกทั้งโครงการหลายพันโครงการ
พ่อหลวงเรานั้นทรงทำให้ไว้
พ่อหลวงทรงครองแผ่นดินโดยธรรมแล้วพ่อยังลงมือทำทำไว้ให้
ค่อยใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจะได้หล่อเลี้ยงให้อยู่รอดปลอดภัย